ตามสวนสาธารณสุขภาพ
ก็จะมีคนขี่รถไปออกกำลังกายเยอะใช่ไหม
ก็จะมีการเก็บของไว้ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์

ฉวยโอกาสแบบนี้ไปงัดเบาะมอเตอร์ไซค

สุดนั้นไปเกิดที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับ

คนร้ายคนนี้เขาไปขโมยของ

ลงมืองัดเบาะรถจักรยานยนต์ของคน
ที่ไปจอดรถแล้วก็ไปออกกำลังกาย
สวนสุขภาพเกาะลอยเทศบาลเมืองศรีราชา

ก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้ทำมาแล้วสามครั้ง

อะไรต่างก็ได้เงินไป
แล้วก็เอาไปใช้จ่ายไปซื้อยามาเสพ

ครั้งแรกเขาบอกว่าเขาทำเจ็ดมีนาคม

ต่อมาวันที่เก้ามีนาคมได้ไป

แล้วก็วางแผนกระจายกำลังกันซุ่มดู
พอวันอังคารที่สิบเก้ามีนาคม

ทีนี้ตำรวจเขาซุ่มดูแล้วนี่นะนะ

ตำรวจก็เลยเข้าไปจับกลุ่มได้แบบนี้
ใครจะขับรถไปออกกำลังกาย
ก็ระวังกันด้วยนะเดี๋ยวนี้ขโมยเขาทำทุกวิถีทางแหละ